ทีนี้มาดูความคืบหน้าเจ๊หงเจ๊หงกับหมาของเขาทั้งหกตัว

คือก่อนหน้านี้รายงานข่าวเราอัปเดตกันมาตลอดว่า
รอว่าหาบ้านให้หาบ้านพักให้
ล่าสุดค่ะเจ๊หงค่ะบอกว่าขอเถอะขอได้ไหม
หนึ่งในหกตัวที่ชื่อว่าภูริดาขอไปเลี้ยงเอง
สัญญาเลยนะคะว่าจะไม่ปล่อยเพ่นพ่านเหมือนในอดีตอีก
ภูริดาเนี่ยตัวขาวดำใช่ไหม

ซึ่งเป็นตัวที่น่ารักมากเลยนะ
แต่นี่เป็นตัวล่าสุดค่ะปาริดาที่
แล้วเจ๊หงก็ส่งมันด้วย
เจ๊หงเจ้าของหมาพิษบูทั้งหกตัวค่ะ
ไปส่งปาริดานะคะขณะที่กำลังขึ้นรถ

เจ้าของใหม่เนี่ยจะนำปาริดาไปเลี้ยงที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
คือก่อนหน้านี้คุณหงได้เดินทางไปที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูล
เพื่อมาหาน้องหมาที่เหลือหลังจากที่มีคนขออุปการะเลี้ยงดู
สิงหากับสุริยะไปแล้วสองตัวด้วยความคิดถึงไง
เขาก็วนเวียนมาตลอดที่โรงพยาบาลสัตว์เอื้องกูล

วันที่มีคนมารับเจ้าสิงหากับสุริยะนะคือเจ๊หงเศร้ามากเลย
หงก็ไปนะไปหาเจ้าของใหม่ไปพูดคุยกับเจ้าของใหม่
แล้วก็เจ้าของใหม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลอย่างดีไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เพราะสิงหากับสุริยะนะคุณคือเป็นสุนัขที่เจ๊หงเลี้ยงมานานที่สุด

ตัวแรกเลยเลี้ยงมาหกเจ็ดปีผูกพันมากนะครับ
แล้วดูสิสิงหากับสุริยะนะก็มองหน้าเจ๊หง
ไม่งั้นหมามันไม่ยอมไปแล้วก็มันไม่ยอมเล่นกับเจ้าของใหม่

แต่ว่าปาริดาตัวล่าสุดเนี่ยที่มีเจ้าของใหม่มารับไปแล้วนะคะ

คือปาริดาเนี่ยเป็นหมาเพศเมียนะคะ
มีการส่งมอบต่อหน้าคุณหงค่ะให้ไปเลี้ยงดูอุปการะ
ซึ่งปริดาเนี่ยไม่ได้มีอาการดุร้ายนะคะ
วิ่งเข้าไปเล่นแล้วก็กระดิกหางอยู่ตลอดเวลา
จนคุณหงแล้วก็ทีมงานมั่นใจ
ก็เลยให้ปริดาไปกับเจ้าของใหม่
นำกลับไปเลี้ยงที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วคาบอะไรอยู่ลูกรองเท้า
คุณหงเองก็มีท่าทีอะไรอวรค่ะ

บอกว่าสามารถไปหาปารีดาได้ตลอดเวลา
ตามที่ใจคุณต้องการ
พร้อมกับมีการแลกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกันด้วยนะคะ
หลังจากนั้นคุณหงก็บอกกับทีมข่าวบอกว่า
หลังจากมาส่งสิงหากับสุริยะให้กับเจ้าของใหม่
พอกลับไปที่บ้านก็รู้สึกว่ารับไม่ได้คุณ

ก็เลยเดินทางกลับมาที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้อ

แล้วก็คุณหมอบอกว่าอยากจะนำภูริดาเนี่ย

เนื่องจากว่าตนเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็ต้องหาของที่ดีต่อใจ
ของที่ดีต่อใจสำหรับเจ๊หงก็คือภูริดานี่แหละ

อาการโรคซึมเศร้ามันจะรุนแรงมากขึ้น

จะไม่ปล่อยให้สุนัขออกมาจากห้องโดยเด็ดขาด

ขอความเมตตาแล้วก็เห็นใจด้วยอีกครั้งหนึ่งเจ๊หง
ทีนี้เจ๊หงคงอยากได้สักตัวกลับคืนมานะครับ
รวมถึงของทางเจ้าของใหม่อีกทีหนึ่งด้วยสำหรับเจ้าภูริดานะฮะ